คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะมีรถคันหนึ่งเนี่ยขับมาแล้วก็ตกบ่อบำบัดน้ำเสีย
ตรงนี้เองอยู่สุธิศาลเนี่ยค่ะก็ผู้ที่ขับรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนขับเนี่ยเขาเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจน้ำเป็นตำรวจน้ำไม่พอลักษณะคือให้การวกวน
ยอมรับมาแล้วด้วยว่าดื่มมาก่อนที่จะขับ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสามค่ะคุณผู้ชมนี่แหละสภาพที่เห็นเลยนะคะ
วิภาวดีขาออกใกล้แยกสุธิศาล
เสาไฟส่องสว่างเนี่ยหักโค่นลงมาเลยหนึ่งต้นโคมไฟก็แตกเสียหายมีล้อรถยนต์ตกอยู่หนึ่งล้อโครงเหล็กหลังคาป้ายรถเมล์ก็พังเสียหายยับเยินเลยโดยโครงเหล็กป้ายรอรถรถประจำทางบางส่วน
เจ็ดหนึ่งแปดเก้า กรุงเทพมหานคร ซึ่งรถคันนี้เนี่ย
จมลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ครึ่งคัน สภาพของรถยนต์เนี่ยนะคะ
กระจกแตกล้อหลังหลุดพังเสียหายไปหมดเลย
แล้วก็มีว่าที่ร้อยตำรวจเอกสรรวิทย์ถีระเวชรองสารวัตร
สังกัดสถานีตำรวจน้ำสองกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำ
อยู่ในอาการมึนเมาแล้วก็ให้การวกวนค่ะ ต่อมาตำรวจสอนอบางซื่อ
เข้าสอบปากคำว่าที่ร้อยตำรวจเอกสรรวิทย์เบื้องต้นก็ให้การนะคะว่า
ปกติเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเวรพอดี
ก็เลยกลับมาบ้านที่กรุงเทพก่อนเกิดเหตุนัดเพื่อนในกรุงเทพไปดื่มสังสรรค์กัน
ดื่มสังสรรค์กันเสร็จก็ขับรถมาตามถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า
คือจะกลับบ้านพักนั่นแหละ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมครับ
จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ บอกตำรวจว่าจำอะไรไม่ได้จริงจริง ภาพตัด
ไม่รู้เลยว่าอะไรยังไงมันเกิดขึ้นได้แบบไหนรู้ตัวอีกทีคือรถเนี่ย
ตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียแล้ว พอตรวจสอบร่างกายของว่าที่ร้อยตำรวจเอกสรันวิทย์เนี่ย
ก็พบว่ามีรอยถลอกอยู่แค่นิดหน่อยค่ะ ซึ่งตัวเขาเองก็ยอมรับนะว่า
ก่อนหน้านี้เคยขับรถประสบอุบัติเหตุมาสองครั้งแล้วนะแต่ก็รอดปลอดภัยมาได้ทั้งสองครั้ง
เขาบอกเขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาอย่างหลวงปู่ทวดห้อยคอไว้
ก็เลยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ถ้าคุณตำรวจไม่ดื่มแล้วขับ
น่าจะปลอดภัยกว่าห้อยหลวงปู่อีกนะคะอุบัติเหตุจะได้ไม่เกิดซ้ำนะ
แต่ว่าเบื้องต้นค่ะตำรวจสนบางซื่อแจ้งข้อหาเพียงแค่ขับรถโดยประมาท
ชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย แล้วก็บอกว่าจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียด
พร้อมตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ถ้าพบว่าเกินที่กฎหมายกำหนดก็จะดำเนินคดีเพิ่ม
แต่ว่าก็คือเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งนะว่า ขับรถขณะดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ามีอาการมึนเมาอืม ครับ